สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านอาจจะอารมณ์ดีๆกับข่าวนางงามที่คุณแจ็คกรินเอามาเล่า
แต่ว่าอาจจะอารมณ์เสียกับอดีตนางงามที่ถือครองที่ดินที่ราชบุรีต่อ
เพราะอะไรครับ เมื่อวันศุกร์สัปดาห์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจำได้ไหมครับ
คนที่ติดตามเรื่องนี้สบายใจขึ้นเยอะเพราะ เมื่อวันศุกร์ มีข่าวว่ากรมป่า
รุกคืบไปแจ้งความเอาผิดกับปารีณาแล้ว มีความผิดสี่คดีสำคัญ
ผิดพรบสี่ฉบับ โทษพรบสี่ฉบับนี้หนักถึงขั้นติดคุก
อ้าว แล้วเมื่อวานวันหยุด อ่านหนังสือพิมพ์เห็นหัวข่าวเรียงมาเป็นแถวเลยครับ
เอ๋ยอมคืนหกร้อยแปดสิบสองไร่แล้วจบ
ธรรมนัฐลั่นไม่ผิดอาญา

คนที่ติดตามเรื่องนี้อ่านข่าวแล้วมึน
ถามตัวเองว่ามันอะไรกันนี่
มันจะง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
จะกล้าเหยียบหัวจิตหัวใจประชาชนอย่างนั้นเลยเหรอ

เรื่องการดำเนินคดีต้องชี้แจงว่ากรณีของคุณปรินาครอบครองพื้นที่นี้มาก่อน
จะมีกฎหมายปฏิรูปที่ดิน
และเมื่อคุณปารีนาส่งมอบคืนให้รัฐตามกฎหมาย
สปกจึงไม่สามารถเอาผิดได้
อ้าว แล้วที่กรมป่าไม้แจ้งความดำเนินคดีไปแล้วเนี่ย
ไร่ มันจะเป็นยังไง
คำตอบวันนี้เป็นหัวข่าวอธิบดีป่าไม้สงวนท่าทีขอหารือกับกฤษฎีกาก่อน

พอเห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ของไทยรัฐ
ดำรงสับปมที่ดินปารีณา ถามสังคมรับได้หรือไม่
ฉะนั้นเรื่องนี้ยังจำเป็นจะต้องคุยกับดำรงพิเดชต่ออีกหนึ่งวัน

ไอ้สี่สิบหกไร่ที่กรมป่าไม้แจ้งความดำเนินคดีมาก่อนหน้านี้
กับหกร้อยแปดสิบสองไร่เนี่ยคนละแปลงกัน

ฉะนั้น สี่ร้อย สี่สิบหก ไร่ สี่สิบ ไร่กว่าเนี่ยดำเนินคดีไป
แต่หกร้อยแปดสิบสองไร่เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้

คืออย่างนี้ผมอธิบายนิดหนึ่งไม่จบหรอก
มีพระราชกิติกา ครับ

ตั้งแต่ห้าสี่ถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องปฏิรูปที่ดินเพราะป่าสงวนแห่งชาติหมดสภาพ
แต่ก่อนที่จะมีพระราชิกาปีห้าสี่

คุณปรินาไปแจ้งพทบห้าครอบครองปีสี่เก้าถึงปีห้าสาม
กว่าไร่เนี่ยกรมป่าไม้ต้องไปจับตรงนี้หกร้อยแปดสิบสองไร่เนี่ย
เพราะคุณปรินายอมรับแล้วแล้วคืนที่ให้สอบประกอบ
เกี่ยวสอบประกอบเพราะตรงนี้ยังเป็นป่าตามที่สารดีกา

ห้าแปด ไว้ตราบใดยังไม่มีพระราชกิติกา ก็ยังเป็นป่า
เพราะมีพระฎิกาปีห้าสี่
แต่ก่อนห้าสี่เนี่ยยังไม่มีราชการก็เป็นป่า
คุณปรินาไปบุกลุกทำโรงเป็ดโรงไก่อะไรล่ะแปดสิบกว่าโรงเนี่ย
ป่าไม้ต้องไปจับข้อหาลุกป่าตรงนี้
แล้วทำไมอธิบดีบอกว่าต้องหารือกฤษฎีกาก่อน
แล้วเขาบอกว่าที่คุณดำรงยกคดีจากที่ไหนมาเทียบเคียงน่ะ

ไม่เกี่ยวเลยคดีสารดีกาจะเป็นคนละแบบยังไงป่าสงวนแห่งชาติเหมือนกัน
อุทยานทับลานเขาก็จับเหมือนกันศาลก็บอกแล้วตราบใดที่ยังไม่มีพระราชกายังเป็นป่า
คุณจะไปเถียงสารดีกาเขาได้ยังไงล่ะ ศาลสูงสุดแล้ว คุณไม่ดำเนินการคุณก็จะโดน
หนึ่งห้าเจ็ด อืมอืมอืม ทีนี้ผม บอกแล้ววันนี้เนี่ย คุณจะฟังใครก็ได้ที่สั่งเป็นปากเปล่าโอกาสเสี่ยงติดคุกคุณมี
แต่ถ้าคุณยืนบนสังคมบนถูกต้องคุณเอาตามกฎหมายสังคมก็จะอุ้มคุณ
ผมก็เตือนกรมป่าไม้ด้วยความหวังดีก็แล้วแต่อธิบดีตัดสินใจเลือกทางเดินเอาก็แล้วกัน
ตอนนี้ลูกอยู่ในมือใครในมือสปกหรือกรมป่าไม้ วันนี้ไม่เกี่ยว
ถึงปัจจุบันให้โรงเป็ดโรงไก่คนไม่มีคุณสมบัติไปครอบครองอันนี้ได้ยังไง
เออเออ เออ อันนี้ต้อง ไปสอบหนึ่งห้าเจ็ด
กรมป่าไม้ก็ต้องสอบเจ้าที่หน่วยป้องกันคุณปล่อยมาในสี่เก้าถึงห้าสามว่ามีโรงเป็ดโรงไก่
เต็มพื้นที่อย่างนี้คุณปล่อยมาได้ยังไงทำไมไม่จับกลุ่ม
ฮะ คือสองกรมเนี่ยสอบแนวเดียวกันแต่คนละเวลา อื
แล้วสองกรมเนี่ยขึ้นกับรัฐมนตรีคนละคน

กรมหนึ่งเนี่ยไอ้สปกขึ้นอยู่กับคุณธรรมนัฐ
กรมป่าไม้ขึ้นอยู่กับคุณวรวุฒิใครควรจะรับผิดชอบเรื่องนี้
ก็ต่างคนต่างรับผิดชอบคนละแผนก
กรมป่าไม้คุณวราวุฒิก็รับผิดชอบตั้งแต่ปีสี่เก้า
พูดถึงนโยบายนะท่านคงไม่ ฟังเลย ฮ่าฮ่าฮ่าอ่า
อยากไปตามกฎหมายกรมป่าไม้พูดถึงกรมป่าไม้ดีกว่า
คุณต้องไปจับ หกร้อยแปดสิบสอง ไร่ช่วงปี สี่เก้าถึงห้าสาม ที่คุณปรินาไปบุกรุกสร้างโรงเป็ดโรงไก่
ส่วนปีห้าสี่ไปแล้วเนี่ยปฏิรูปที่ดินรับไปเต็มเป็นหน้าที่ดูแล
มันไม่มีกฎหมายอาญาลงโทษปฏิรูปที่ดิน

อย่างนี้มันเห็นจะเอาแค่สองกรณีแค่นั้นแหละ

ทำไมต้อง เออ จะไปหารือทำไม ศาลฎีกาเนี่ยใหญ่กว่ากฤษฎีกา
ศาลฎีกาเนี่ยมันไม่เป็นกฎหมายเป็นข้อหารือ
แนวทางปฏิบัติ แต่ศาลฎีกาเนี่ยศาลสูงสุดตัดสินแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ไปดูที่ห้าดีกาที่หนึ่งสี่สี่แปดเจ็ดน่ะ
ถ้ามันชัดอย่างนี้คุณดำรงคิดว่าคนที่จะช่วยกันโอบกันอุ้มเนี่ย เขาเขาจะกล้าเหรอ ไม่มีทางผมบอกไงไม่มีใครโอบอุ้ม
มีแต่โอบอุ้มปากเปล่ากันไง โอบอุ้มปากเปล่าแต่ไอ้คนปฏิบัติคืออธิบดีกรมป่าไม้เป็นตัวเสืออักษรมันจะติดคุก
จากการเมืองกับความรับผิดชอบของข้าราชการประจำระดับอธิบดี
เรื่องนี้ถ้าละเว้นใครควรโดน
ตรีเขาเป็นนโยบายเขาบอกไปตามกฎหมาย

เป็นหน้าที่ของคุณ
แต่ว่า รัฐมนตรีเป็นคนสั่งนะอธิบดีก็
เราไม่รู้เขาสั่งยังไงใครไปสั่งเราก็ไม่รู้

ผมได้ยินให้สัมภาษณ์ทุกอย่างเป็นไปตามตัวบทกฎหมาย

อธิบดีก็ตัวบทกฎหมายคืออะไร

สรุปว่าหกร้อยแปดสิบสองไร่
คืนแล้วไม่มีอะไรต่อกันอย่างที่ธรรมนัฐว่าเนี่ยไม่ใช่เด็ดขาด
ไม่ท่านธรรมนัฐท่านพูดถึงกฎหมายปฏิรูป

ท่านพูดถึงกฎหมายปฏิรูปว่าเอาผิดไม่ได้

ท่านไม่ได้พูดถึงกฎหมายป่าไม้คนละคนละ
วง ต้องเข้าใจอันนี้ท่านพูดถูกแล้ว
ว่ากฎหมายปฏิรูปที่ดินเนี่ยมันไม่มีบทลงโทษอาญาอย่างมากกับแพ่งขับไล่

เออเอออ่า อ่า อ่า
ฉะนั้นเที่ยงวันนี้ดำรงพิเดชจะสรุปว่ายังไง
ก็ต้องจับดำเนินคดีไปว่ากันในศาลติดคุกมากน้อยขึ้นอยู่สารตัดสิน
มันเป็นดีกาอยู่แล้วดีกาแต่ดีกาตัดสิน
คุณจะไปนอกเหนืออย่างนี้ได้ยังไง
วันนี้ผมเห็นหัวข่าวของไทยรัฐเนี่ยดำรงพิเดชถาม
สังคมรับได้หรือไม่
ผมถามว่าถ้าสังคมรับไม่ได้เนี่ยเขาควรจะแสดงออกยังไง
ก็อธิบดีกรมป่าไม้ก็ได้อยู่ได้ยังไงนะ
คุณเป็นตัวรักษาบทกฎหมายเป็นตัวหลักของประเทศ
มันไม่มีที่นี่ที่เดียวทั้งประเทศ
คุณไม่ดำเนินการเลยแต่ตะศรีตะสาดำเนินติดคุกติดตารางกันเป็นแถว

สังคมมันไปหมดแล้ววันนี้
แล้วมันก็ผิดตามนั้นตามตัวบทกฎหมาย

ครับ แต่ตัวบทกฎหมายที่ผ่านมา

สารดีกาตัดสินอย่างนี้ก็เป็นตัวบทกฎหมายมาแล้ว

ฉะนั้นเรื่องนี้สรุปว่า
กรมป่าไม้จะต้องดำเนินคดี
ไม่ใช่แค่ว่าคืนที่ให้สปกรแล้วจบ
เหตุและผลนั่นดำรงพิเดชอธิบายมาแล้ว
หลายวันซ้อนๆเดินหน้าต่อ

ผมก็ต้องบอกเหมือนคุณดำรงพิเดช
เพราะมีคนถามว่ามีอะไรกับคุณปารีนา
ทำไมไปจงเกลียดจงแค้นจงชังกับเขานักนะไม่มีเลยครับ
แต่ว่าประเทศนี้ถ้าเราไม่ยึดหลักความถูกต้อง
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ แล้วไม่มีมาตรฐานทางกฎหมาย

นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ

ตามเรื่องนี้กันต่อขอบคุณด้วยนะครับ